มาดูเรื่องของเหล้านะฮะยังไม่ทันเข้าปากนะ

เพราะว่าลูกค้าจะขอเซ็นนะฮะเซ็นเบิกเหล้าออกมาก่อน
เซ็นก็คือเซ็นสัญญาหรือว่าบอกว่า

ใช่ฮะกินก่อนจ่ายทีหลังซื้อเอามาก่อนแล้วก็จ่ายทีหลัง
แต่ทีนี้เจ้าของร้านขายของชำบอกว่า
พอเซ็นไม่ได้แล้วติดไว้ไม่ได้แล้ว

จนเกิดเป็นเหตุนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย

ไม่มีชื่อหมู่ห้าตำบลบางนางอำเภอพานทอง

ก็คือนางลำดวนสิมงามอายุ สี่สิบสาม ปี
บาดเจ็บที่หลังมีแผลชะกันขนาดใหญ่เลยนะฮะ
แล้วก็ที่ข้อมือมีแผลฉีกขาดนะครับ

แล้วก็ให้รถกู้ชีพโรงพยาบาลพานทอง
รับตัวไปรักษาต่อทันทีนะครับ
จากการสอบถามนายสมฤทธิ์พรมพา
แล้วก็นายชาญยุทธ์อนุกุลประพา

เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

เดินมาที่ร้านขายของชำแห่งนี้
เพื่อมาเซ็นเหล้าก็คือขอเบิกไปก่อน
ติดไว้ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์มาจ่ายกันทีหลัง
แต่เจ้าของร้านก็คือนายกรคงประโคน
อายุห้าสิบห้าปีและเป็นผู้ก่อเหตุ

เฮ้ยต้องจ่ายของเก่ามาก่อนสิ
ไม่จ่ายแบบนี้จะได้ของใหม่ได้ยังไง
ทีนี้ครับทำให้ผู้บาดเจ็บทั้งสองราย

ให้เจ้าของร้านขายของชำเอาออกมาชกต่อยกันเลย
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นได้เข้ามาห้ามปรามทั้งสองฝ่าย
และทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันไป
คือสองคนคือนางลำดวนแล้วก็นายทวิทย์เนี่ย

ไม่นานนะฮะปรากฏว่านางลำดวนและนายทวิตผู้บาดเจ็บเนี่ย
เดินย้อนกลับมาที่ร้านขายของชำใหม่อีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็ตะโกนต่อว่าท้าทายเจ้าของร้าน
ทำให้เจ้าของร้านสุดทนเกิดความโมโห
เข้าไปหยิบขวานออกมาไล่ฟันทั้งคู่
ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะฮะ

เล่าให้ฟังบอกว่าในขณะที่นั่งขายของอยู่ภายในร้านเนี่ยนะฮะ
ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนเดินมาซื้อเหล้า
ตัวเขาเองก็เลยทวงไงทวงค่าเหล้าของเก่าที่ค้างจ่ายอยู่
ค้างไว้หนึ่งขวดหนึ่งขวดนั้นยังไม่จ่ายเลยนะฮะ

แล้วก็ฝ่ายผู้บาดเจ็บท้าทายเขาก่อน
หลังจากนั้นนะครับ ผู้บาดเจ็บทั้งสอง

และอยู่ก็เดินกลับมาที่ร้านขายของชำของเขาอีก

มากับเพื่อนประมาณ สี่ถึงห้า คน
แล้วก็ยังมาท้าทายให้เขาออกมาชกต่อยกันหน้าร้าน
ตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาก็เห็นท่าไม่ดีเหมือนกัน

ก็เลยเข้าไปคว้าอะไรมาได้ก็คว้าแล้วฮะ
คว้าขวานออกมาแล้วก็ไล่ฟันมั่วไปหมดเลยนะฮะ
ตำรวจก็คุมตัวนายกรเจ้าของร้านขายของชำ

เรื่องต้นก็ต้องแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ตอนนี้ก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพานทองนะฮะ

ที่หลังมีบาดแผลชะกันขนาดใหญ่

ถูกส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลชนบุรี
เพื่อให้แพทย์ผ่าตัดต่อเส้นเอ็นข้อมือ

อาการทั้งสองคนตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ